เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพามาดู

ที่สกลนครเนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่เขาไม่ว่าจะไปจับเองหรือว่าเป็นญาติญาติไปดูเนี่ยนะ
เขาแบบใจเต้นแรงมากเพราะว่าเห็นนี่เลยค่ะ

ตัวสูงสูงโดดเด่นเลย คุณ
คุณอาริยาอยากจะเล่าข่าวนี้เหลือเกิน
คือดิฉันทำตามหน้าที่จริงคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไร
แต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้นะแค่วันเดียวคนดูเกือบสามล้านวิว

เป็นบุญ ตา คนเคยท่าเขาหลงมนต์เดพีคนเคยท่าเขาหลงมนต์เดพีคือเดือนไงเดือนนี้ฟังซอละไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนนะ

อันนี้ถ่ายไกลนะยังเห็นความสูง

อร่ามาคือบางคนบอกว่าดูโอป้าเกาหลีงานดีมากเลย

มีภาพด้วยนี่ใช่ไหมภาพที่สาวไปขอถ่ายกับทหารคนนี้
เออ แล้วก็มีตอนที่แบบเปิดแมสให้เห็นหน้าว่าเออ

นี่ต้องบอกว่าศัษฎีหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยนะคะ

สังกัดกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ซึ่งคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
หน้าที่ตอนที่เขาไปทำในการคัดเลือกทหารเนี่ยนะคะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่วัดส่วนสูง

อยู่ที่สว่างแดนดินที่สกลนคร
แต่จริงน่ะคือเขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่สกลนครนะ
ทำงานอยู่ที่โคราชที่นครราชศรีมา
แล้วก็ไปช่วยที่สกลนคร
ทีนี้พอวันที่สองของการคัดเลือกทหารเนี่ยนะคะ

เขาไปจับใบดำใบแดงแล้วก็ตาดีนี่
เห็นน้องโบ๊ทนี่แหละอยู่ในชุดทหารแล้วก็หน้าตาโอ้โห

อันนี้เป็นภาพในเฟซบุ๊คเขาเห็นไหม

บอกโอ้โหทหารที่นี่หล่อจังเลยกำลังทำหน้าที่ในการคัดเลือกทหาร
กองเกินอยู่นะฮะนี่ลองเจาะเข้าไปดูหน่อยซิว่าในเฟสของเขาเนี่ย

แหมเพื่อแฟนข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวี

พี่บุ๊คครับผมขออนุญาตไปขออนุญาต
ผู้บังคับบัญชาของผมก่อนสักครู่ได้ไหมครับ

ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาผมจะอนุญาตให้ผมให้สัมภาษณ์หรือเปล่า

เขาโทรกลับมาบอกว่าผู้บังคับบัญชาผมอนุญาตครับ

ถามว่าโอ้โหตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
กลายเป็นคนดังในโลกโซเชียลไปแล้ว

เป็นล้านเหรอคุณนะเขาชมกันเป็นล้านใช่ไหม ใช่ค่ะ
สองล้านกว่าวิวอะ เออนะครับ
ผมถามไปหลายเรื่องนะ

ถามว่าสาวเขากรี๊ดกันให้สนั่นโซเชียลเลย

ไล่ฟังคำตอบจากน้องโบ๊ทเขาหน่อยนะฮะ
ทหารโบ๊ททหารหล่อบอกต่อหน่อยนะฮะ
สาวเขาโอ้โหกรี๊ดกันกลายเป็นทหารหล่อบอกต่อ

ตามจริงวันแรกยังยังไม่รู้เรื่องครับ
พอมาวันวันที่สองเนี่ยคือมีมีคนมาบอกครับ

ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความขอบคุณทุกคน
ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ครับที่เข้ามาดูผมใน

แต่ก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ให้ให้ดีที่สุดครับ

แล้วผมขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
กลายเป็นทหารหล่อบอกต่อนะฮะ

คือทหารโบ๊ทเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
น้องผู้หญิงคนนี้เขาทักมา

แล้วพอมาถึงจุดที่จะมีการคัดเลือกทหาร

แต่ว่าการถ่ายรูปแบบนี้ผมไม่ได้ถ่ายกันสองต่อสองนะ
อยู่ในสายตาของผู้บังคับบัญชาตลอดเลยนะครับ

น้องโบ๊ทเนี่ยโอ้โหดูสูงหุ่นดีเลย
แล้วน้องโบ๊ททำหน้าที่อะไรรู้ไหมในการคัดเลือกทหาร

สัดส่วนของชายไทยคนอื่น

เราก็เลยถามไปว่าน้องโบ๊ทสัดส่วนน้อง ยังไงบ้าง

จนตัวล่ำเลยสูงหล่อเลย

คุณอยากจะพูดอะไรถึงน้องโบ๊ทอีกไหม ไม่ไม่เขาเขาบอกแหละว่าแบบอกผมน่ะเวลาใครถามอะผมบอกว่าต้องมาวัดเอง เออ เออใช่ นี่นี่อกฮะเออนะได้แต่
วัดให้ชายไทยคนอื่นแต่ถ้าใครอยากรู้ไซส์อกผมนะก็ลองกะด้วยสายตาเอาละกันน้องโบ๊ทเขาบอก
แบบนี้ ดิฉันว่านะ คนที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้อยากรู้ไงว่า เอ๊ะ เห็นแบบว่าเป็นทหารหล่อขนาดนี้มีแฟนยัง เขาบอกว่า เออเนี่ย เป็นคำถามนะ เพราะว่าในคอมเมนต์ใน TikTok อะ

ภรรยาของทหารได้ไหม เออ
สรุปแล้วผมถามน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทบอกว่าผมมีภรรยาแล้วครับ
มีครอบครัวแล้วคุณผู้ชมมีลูกสองแล้วด้วยนะคะ
ลูกชายทั้งสองคนเลยคนโตเจ็ดขวบคนเล็กเนี่ยห้าขวบ
เป็นสีสันการเกณฑ์ทหารแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เอามาบอกต่อกันเพราะนี่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ